มาดูเรื่องของการปราบรามยาเสพติดจับได้อีกแล้ว
แต่ว่าทีนี้ตำรวจสามารถขยายผลไปได้อีกสองทอดนะคะ
นายสริทเจริญชัยโสพลอายุ สามสิบเอ็ด ปี
ถูกตำรวจปราบปรามยาเสพติดจับกุมพร้อมของกลางเป็นกัญชาน้ำหนัก

และเครื่องกระสุนปืน สิบสาม นัด

มีการซื้อขายกัญชาแล้วก็ส่งกัญชาให้กับลูกค้าทางปรายศนีย์
ก็เลยนำกำลังเข้าจับกลุ่มนายสริท
พร้อมยึดทรัพย์ตามพรบมาตรการ
เบื้องต้นนะคะแจ้งข้อกล่าวหาว่า
มียาเสพติดให้โทษประเภทที่ห้ากัญชา
ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมาย
และมีเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต

ขยายผลไปสู่การจับกลุ่มนายอนุชาเทพบาท

กัญชาที่ถูกส่งไปถึงนายสริทที่สุราธานี
ถูกส่งมาจากปรายศนีย์สุวรรณภูมิ
โดยเข้าจับกลุ่มขณะที่นายอนุชา
นำกัญชาแพ็คใส่กล่องพัสดุ
พร้อมส่งให้กับลูกค้าทั่วประเทศ
ที่มีการติดต่อซื้อทางไลน์
จากนั้นได้ขยายผลเข้าตรวจค้นคอนโดมิเนียม ย่านเมืองเอกในอำเภอเมืองปทุมธานีอีกนะคะเป็นการขยายผลสอง
นายนารติกรโบศรีอายุ ยี่สิบสอง ปี
พร้อมของกลางเป็นอุปกรณ์การเสพ

ขยายผลดูเครือข่ายว่าใหญ่แค่ไหน
และจะสืบได้จนถึงใครค่ะ